จากพ่อไปใช้ นั่งคร่อมบนมอเตอร์ไซค์แล้วนะ ค่ะ
กำลังจะสตาร์ทแล้วพ่อไม่ให้พ่อจะ

ทั้งเตะทั้งต่อย ตีเข่าพ่อจนพ่อทรุดเลยฮะ โอ้ ค่ะ ไป กูการเดินกูหนังตาบ่ายบ่ายกูเพื่อนกันรู้รถได้บ้านหัวไม่มี เฮ้ย เขาบอกว่า เป็นอย่างจะเป็นอย่าง กูจะขึ้นไป เรียกพามาจะเรื่องหลักไม่พามา ดู นี่
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ นี่พ่ออายุจะเจ็ดสิบอยู่แล้วอะ ตีเข่าเป็นนักมวยเออ

แล้วนี่ดูสิพอมีกล้องวงจรปิดอะ
มันได้เห็นพฤติกรรมของลูก
แล้วก็ได้ยิน เสียงด้วยนะเออ ได้เห็นทุกอย่างเลยอะ

โอ้โหเป็นวงจรปิดหน้าบ้านเลขที่สามสิบหกทับสี่หมู่สิบห้าครับ
อำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
ในเอเนี่ยชื่อจริงคือสุพัฒชัยเป็นลูกชายนะ
อายุสามสิบสี่ปีก็เมายาบ้าอย่างที่เห็นเลย
จะมาขอมอเตอร์ไซค์จากคุณพ่อก็คือพ่อสมโชคอายุ หกสิบแปด
พ่อสมโชคเนี่ยไม่ให้ก็เถียงกันอยู่พักหนึ่งหน้าบ้าน
แล้วสักพักหนึ่งพ่อจะไปดึงกุญแจมอเตอร์ไซค์ออกมาครับ
เอไม่พอใจลุกมาทั้งเตะทั้งต่อยตีเข่า
พ่อสู้ไม่ไหวพ่อสู้ไม่ไหว
เขาเรียกว่าอะไรนะอายุห่างกันครึ่งหนึ่งอะ สามสิบสี่กับหกสิบแปดอะ เนี่ย ค่ะ เออ
จังหวะจะดึงนี่แหละฮะ ที่ทำให้เอไม่พอใจนี่นี่
ล็อกคอ สักพักตีเข่าเป็นนักมวย นี่ ป้าบเข้าไป ล็อกคอเลยอะ เออ โอ้โฮ
แล้วดูสิคือพ่อซุดลงไปกองแล้วนะ ยังดึงคอเสื้อพ่อขึ้นมาอีกอะแล้วเนี่ย ยังไม่จบ
อะไรจะขนาดนั้นหรือ เมายาจนลืมไปแล้วว่านั่นพ่อแท้ๆตัวเอง เออ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนแล้วคุณผู้ชมสิบหกสิงหาคม
หลังเกิดเหตุเนี่ยญาตินำตัวพ่อสมโชคส่งโรงพยาบาลท่าสาราไป
โอ้โหคุณน้ำแข็งแล้วเจ็บสาหัสเลยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยซี่โครงหักนะ

รักษาตัวนานกว่าสิบวันตอนนี้กลับมาอยู่บ้านได้แล้ว
หลังจากนั้นครับ คนเป็นพ่อก็คือนายสมโชคเนี่ยเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละแจ้งความเลยแจ้งความลูกตัวเองให้ตำรวจสภ.ท่าศาลาไปจับกุมตัวในเอลูกชายในความผิดฐานทำร้ายร่างกายบุพการีจน
เหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสครับ โอ้โหแล้วล่าสุดตำรวจจับกุมตัวในเอได้แล้วนะลูกเอตัวดีเนี่ยจับมาได้ละ
เจ้าตัวยอมรับผมทำร้ายพ่อจริงครับเพราะว่าไม่พอใจที่พ่อไม่ยอมให้เขาเอามอเตอร์ไซค์ไป
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะต้องบำบัดด้วยนะเอนะ

ไม่ไหวฮะทำร้ายพ่อตัวเองแบบนี้
ใช่แล้วพ่อก็แก่มากแล้วนะคะ